บรรดาเหล่าศิลปินญาติญาติครอบครัวของคุณโอวรุธ
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลนครพิงค่ะ
เพื่อไปรับศพของคุณโอ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพระสิงห์
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็มีหลายคนแล้วค่ะ
ดารารุ่นใหญ่เพื่อนสนิทนะคะ
นำโดยคุณนีโนเมธานีพร้อมด้วยตั้มสมประสงค์

เดินทางมาขอรับศพคุณโอวรุษจากแผนกรักษาศพ
โรงพยาบาลนครพิงค์เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระสิงห์
วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทางญาติก็ได้นิมนต์พระมาหนึ่งรูปเพื่อจูงโลงศพ
มาขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลเตรียมไว้ให้ก่อนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
บรรยากาศที่หน้าห้องรับศพเนี่ยนะคะ
ก็เต็มไปด้วยบรรดาสื่อมวลชน
แล้วก็คนที่มารอรวมถึงแฟนคลับของคุณโอด้วยนะคุณผู้ชม
มีอยู่ช่วงหนึ่งจังหวะที่นำลงศพออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณนีโน่ค่ะได้มีการยื่นเหรียญสิบบาท
ให้แก่คุณปิงปองสแก่วันซึ่งก็มารอรับศพอยู่ด้วย
เพื่อให้คุณปิงปองโยนถามว่าโยนทำไม
โยนเพื่อซื้อทางตามความเชื่อโบราณให้แก่คุณโอวรุษ
จากนั้นก็มีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
เพื่อสวดอัญเชิญดวงวิญญาณคุณโอ
เพื่อขึ้นรถตู้ไปที่โรง วัด วัดพระสิงห์เนี่ยนะคุณผู้ชม
นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายมาที่ผ่านมา

และหลังจากที่เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลในช่วงเวลาประมาณ
สิบสี่นาฬิกาหรือว่าบ่ายสองเนี่ยนะคะตอนนี้ศพของคุณโอวรุษนะคะ
ร่างของคุณโอได้มาถึงวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
เพื่อทำพิธีรดน้ำศพในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาแล้วนะคะ
โดยมีคนใกล้ชิดแฟนคลับและญาติคนอื่นนะคะมารออยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศกันนะคะจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณรัชนีคำนึงควรรายงานสดเข้ามานะคะเชิญ
ท่านใดยังไม่ได้รดน้ำนะครับเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ศาลาสหัสหงษ์มหาคุณอนุสรณ์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารในขณะนี้นะคะ
ยังอยู่ในช่วงพิธีการรดน้ำศพคุณโอวรุธวรธรรมค่ะ
ซึ่งขณะนี้แขกเรือทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณโอเป็นจำนวนมากนะคะ
และหากคุณผู้ชมเห็นด้านหลังของดิฉันในตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่า
พี่น้องในวงการบันเทิงได้ทยอยส่งพวงหลีดมาร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณโอจนเต็มศาลาเลยค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะคะ เมื่อร่างของคุณโอมาถึงที่วัดพระสิงห์
ครอบครัววรธรรม คนใกล้ชิด เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง อาทิ คุณนีโน่เมธานี ตั้มสมประสงค์ ปิงปองสแกวัน โอยดา พร้อมด้วยประชาชนและแฟนคลับที่ทราบข่าว
ได้เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพโอวรุธวรธรรมที่ศาลาสหัสหงส์มหาคุณอนุสรณ์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า
โดยคุณพ่อแรมวรธรรมได้เปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะว่าครอบครัวนั้นเตรียมใจไว้อยู่แล้ว
ลูกชายไปสบายไม่ต้องทนเจ็บป่วยและได้เล่าว่าก่อนหน้าที่จะล้มป่วยหนัก
คุณโอได้สั่งเสียกับแม่บ้านให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่แทนตนเองด้วย
ดูแลแม่นะเงินเดือนก็ไม่ขอขึ้นให้เท่าไหร่ก็พอแล้วแล้วก็สามีภรรยาก่อนนี้อยู่กับเราคู่ บอกบอกว่าแม่ไม่ต้องไปเสียค่าจ้างเขาเยอะๆเขาไปหากินข้างนอก สามีเขาอะเพียงแต่แม่บ้านมาช่วยชงกาแฟกาแฟเพราะที่บ้านไม่ขายกาแฟ ด้านเพื่อนสนิทนะคะคุณนีโน่เมธานีบุรณศิริวันนี้ก็มีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้วก็พร้อมเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ
ก็กล่าวว่าที่ผ่านมาคุณโอก็จะพูดถึงปัญหาสุขภาพของตนเองอยู่บ้าง
บางครั้งก็บอกว่าหากไม่ไหวจะมีคนดูแลเขาหรือไม่
และการล้มป่วยครั้งนี้ทุกคนทราบดีว่าหนักมากแต่ก็พยายามจนถึงที่สุดแล้ว ช่วยเหลือดีมากครับใช้ทุกวิถีทาง นะครับจากที่ไม่เคยเคสไม่เคยใช้อะไรกับใครจนร่างกายโอเขาไม่ไหวเขาวีคเขาวีคมากเพราะว่าเขาเป็นทั้งเบาหวานเขาขึ้นไตเขาหยุดทำงานนะครับแล้วก็ ตับอ่อนอักเสบรุนแรงกำเริบอีกนะครับมันก็เป็นมันรุมเร้ามาทีเดียวกันหมดนะครับแล้วก็
เผอิญไปติดเชื้อในกระแสเลือดมาตัวนี้ตัวตัวตัวที่ทำให้โอไปจริง
เขาเคยถามกับน้องที่บ้านว่าถ้าเขาล้มแล้วเขาพิการเนี่ยดูแลเขาไหม
แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นลางหรือเป็นอะไรที่โอมันจะเป็นอย่างนี้จริง
ก็เหมือนเตรียมตัวแต่ว่าเขาก็คงไม่ได้เตรียมใจที่จะไปเร็วขนาดนี้

การเตรียมตัวตายเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของทุกคนในศาสนาพุทธที่จำเป็นที่จะต้องมี
สำหรับพิธีสวดอภิธรรมนะคะจะมีขึ้นในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงคืนนี้เป็นคืนแรก
เรื่อยไปจนถึงคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ซึ่งในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณโอวรุฒด้วย
ซึ่งหากคาดคุณโอยังอยู่ก็จะอายุครบ สี่สิบเก้า ปีเต็มค่ะ
และหลังจากที่สวดครบเจ็ดวันนะคะครอบครัวก็จะบรรจุศพเก็บไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
ก่อนที่จะทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ